ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่ออีกหลากหลายต้อนรับวันแห่งความหวังวันนี้
สุดยอดหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียว เอาล่ะ เราต้องมีความหวังค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูที่หนึ่งเขาบอกว่างูเหลือมมาให้โชค
ไม่รู้ให้โชคจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันหนีหนีแมวมา
บอกว่าสู้กับแมวไม่ได้เลยไปซ่อนตัวอยู่ในรถ
ที่นั่นพอไปเห็นว่างูมันไปซ่อนอยู่ในรถกระบะก็เลยไปตีเป็นเลขซะอย่างนั้นเอ้า ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแล้วก็ดูกันไปว่ามันเป็นยังไง นายสุรวุฒิรอดเลี้ยงนะครับ อ๋อ ขดเป็นเลขอะไรอะ ค่ะ
อายุสามสิบเก้าปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรม
ได้รับแจ้งจากแม่ชีสำนักวิปัสนาวิเอกอาสมอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ได้รับแจ้งว่ามีงูเหลือมตัวนี้แหละโอ้โหเห็นเมื่อสักครู่นี้
ขนลุกขนพองเลย เลื้อยเข้าไป ในรถกระบะครับ โอ้โฮอยู่ในเนี้ยเหรอ

เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันใช้อุปกรณ์เข้าจับงู
ดึงมันออกมาออกมาสิออกมาสิไม่เอากลัวกลัวกลัว
เขาบอกว่ามันสู้กับแมวมา
ปกติแล้วเนี่ยงูเขาเขมือบเลยนะคะแมวเนี่ย
แต่เจ้างูตัวนี้สงสัยแพ้แมว
สุดท้ายก็ดึงออกมาจนได้อ้าปากหวออยู่ที่เห็นนี่แหละครับ
สุดท้ายจับใส่เข้า กระสอบแบบนี้
เพื่อเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่ที่น่าสนใจคือชาวบ้านเขาแห่ไปตีเป็นเลขซะอย่างนั้น
กับทะเบียนรถเอาไปเสี่ยงโชค

ดูภาพเอาผมบอกแล้วเดี๋ยวมีเรื่อง
จากงูคุณผู้ชมพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
นะคะนางสาวดารณีทองทิพย์อายุสามสิบหกปีชาวอุดรเนี่ย
เขาไปเจอจอมปลวกคล้ายพญานาคภายในสวนยางพาราหลังร้าน

ขึ้นไปบนฟ้าเห็นก้อนเมฆคล้ายเก็ดพญานาค

จากนั้นก็กลับบ้านพักผ่อนนอนหลับฟัน
เห็นพญานาคทั้งคืน

พ่อปู่ศรีสุโธจะมาให้โชคลาภแน่นอน

บริเวณหลังบ้านมีจอมปลวกรูปทรงแปลก
คล้ายกับศีรษะพญานาคคุณเห็นไหมคะ

ก็เลยเข้าไปดูชัดก็พบว่าเออ

ก็เลยเอาทูบเทียนมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบเอาแป้งมาปะให้หน่อย

จะได้ไม่เป็นผดผื่นเหรอคะคุณ
เอาแป้งมาโรยเนี่ยก็ตามธรรมเนียม

ไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่านะ

ทาแป้งซะขาวโพลนตอนแรกไม่รู้เลยว่าอะไร

พูดถึงเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่าช่วงที่วันที่แปดสิงหาคมที่คำชโนธเนี่ยเขาปิด
หลายคนก็เดินทางไปที่อื่นเพราะว่ามันมีคำชโนธอีกหลายที่เหมือนกันที่เขาบอกไปนะคะ
ไปดูที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยคุณผู้ชมสำหรับที่วัดสว่างอารมณ์
ประชาชนก็หลั่งไหลกันไปกราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธพญานคราชกันอย่างเนืองแน่นวัดเลยค่ะคุณ

ดูจากภาพบรรยากาศนะคะโดยพระครูยติธรรมานุยุทธ์หรือว่าอาจารย์แป๊ะเกจิดังเจ้าอาวาส
ก็ได้มีการเริ่มประกอบพิธีบวงสวงขอพรภายในศาลาราหูแปดทิศท่ามกลางประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาค่ะ
รวมถึงบรรดานักเสี่ยงโชคเมื่อทราบข่าวการทำพิธีบวงสวงก็ต่างพากันเข้าไปร่วมพิธี
หวังที่จะขอเลขเด็ดแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันบ้าง
เออก็ดูกันไปเนาะว่าไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไรกลับมากันหรือเปล่า
จากนี้ชาวบ้านเขาก็ยังมีการไปขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนโบราณอายุกว่าสองร้อยปีนะคะ
จมอยู่ในบ่อทรายแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
โดยเจ้าของบ่อทรายนำมามอบไว้ให้กับทางวัดนั่นเอง
นักเสี่ยงโชคก็นี่แหละค่ะเหมือนคุณนิวนาวบอก
เอาแป้งไปปะกันค่ะเอาน้ำหอมน้ำอบไปโปะประพรมกันนะคะ
แล้วก็คัดถูคัดถูหาเลขเด็ดขอโชคลาภหวังจะร่ำรวยกันหน่อย เออ เป็นธรรมเนียม ครับ

เป็นวันที่แป้งขายดีมาก
ว่าวันสงกรานนะคะไม่ใช่นะคะ
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยก็จะเห็นหลายที่ขาวโพลนแบบนี้หลัง
ดิฉันคิดว่าตัวดิฉันน่าจะเริ่มมีสีขาวแปะบ้างแล้ว อ๋อที่เห็นเนี่ย

เป็นกักเลือดอะไร เป็นแป้ง ไม่ใช่